อีกหนึ่งเรื่องราวความดีเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ มีเด็กนักเรียนสองคนเป็นเด็กนักเรียนหญิงนะคะ
เขาตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์มาก็คือตัดสินใจจอดที่ริมถนนเลย
เพราะว่าเขามองไปเห็นว่ามีนกพิราบตัวหนึ่งถูกรถชนและได้รับบาดเจ็บอยู่ที่กลางถนนเลยนะคะ
ซึ่งในจุดนั้นที่เขาทำความดีมีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่งด้วย
ก็เลยจับภาพความดีนี้ไว้ได้นะคะไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้กันค่ะ
โอ้ย หวาดเสียวนะ เนี่ยค่ะ นกจะอยู่ในวงสีแดงๆที่เราวงไว้เป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ
คือเป็นเราเราก็นึกว่าอะไรอยู่บนถนนเนี่ยนะฮะ
คือไม่ใช่ครั้งเดียวที่รถผ่านไปผ่านมาแล้วเขาอาจจะถูกเหยียบเมื่อสักครู่นี้ถูกเหยียบไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ
นี่แหละค่ะเด็กผู้หญิงสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มา

ก็เลยตัดสินใจเห็นนกอยู่กลางถนนแบบนี้ถูกรถเหยียบหลายครั้งก็เลยตัดสินใจจอดแล้วก็พยายามจะเข้าไปช่วย
ตัดสินใจนี่แหละค่ะ ในช่วงที่รถว่างวิ่งเข้าไปช่วยเลย

เหตุการณ์นี้ค่ะน้องสองคนอาจจะทนเห็นไม่ได้นะครับ
การที่ชีวิตชีวิตหนึ่งก็ยังดิ้นรน

แล้วก็ถูกรถทับซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะครับ
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะเรื่องนี้สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าเด็กผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปสองคนนี้นะคะ
คนแรกนางสาวชนทิชากะจชาติอายุ สิบหก ปี เป็นนักเรียนม สี่ โรงเรียนศรีราชา
และอีกหนึ่งคนนางสาวประพัดสาธรรมดีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
วิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบังค่ะ ฟังเสียงทั้งสองคน
เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังกันค่ะ
จอดรถไว้ตรงเสาไฟฟ้าแล้วก็ มาดูตรงหนูก็นั่งดูก่อน แล้วทีนี้หนูก็เลยเห็นรถมันเฉี่ยวหนูก็เลยข้ามมา อืม อืม ข้ามไปเก็บไปหยิบ อืม อ๋อก็คือเราไปวนมารอบแล้วใช่ไหม อ๋อไปวนกลับมา วนกลับมาแล้วก็จอดรถข้างทาง แล้วก็ ข้ามถนนไปเก็บ ค่ะก็เลยขับรถวนมาแล้ว ก็รอรถแล้วก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถมา ค่ะ อืมแล้วก็จอดรถแล้วก็ไปเก็บ แล้วตอนนั้นเราเราคิดยังไงเราถึงไปไปไปช่วยนกอะ หนูสงสารมัน เจ้าของร้านซึ่งติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วก็เก็บภาพความดีนี้ไว้

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะการชื่นชม
ก็ได้ตัดสินใจติดต่อน้องสองคนนี้ด้วยนะคะอยากจะมอบสินน้ำใจให้ด้วย หนึ่งพัน บาท
เป็นกำลังใจในการทำความดีและบอกว่าอยากจะให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นต่อไปด้วย
ส่วนนกพิราบเคราะห์ร้ายตัวนี้นะคะนายวรพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปในกล้องวงจรปิดนี่แหละ
รับมาจากเด็กสาวทั้งสองคนมาดูแลมาทำแผลให้แต่ว่านกนี่บาดเจ็บหนักจริงๆนะคะ
โดนรถทับนี่หลายรอบปีกหักตอนนี้ตายแล้วค่ะ อืมครับ